พรุ่งนี้หลายคนเริ่มทำงานวันแรกนะครับ
หลังจากหยุดยาวในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่

มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างหลังจากนี้เป็นต้นไป
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนเหนืออีสาน
ก่อนหน้านี้ที่เจออากาศเย็นเข้ามาปกคลุม
หลังจากนี้อากาศจะเริ่มอุ่นขึ้น
ปัจจัยหลักก็คือการก่อตัวของอากาศเย็น
ซึ่งขณะนี้เองจะสังเกตว่าภาพนี้
เป็นการแสดงการก่อตัวของกลุ่มเมฆ

คือจุดที่มีการแผลลงมาของอากาศเย็น
จึงทำให้กลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างจางหายไป
หลังจากนี้กลุ่มสีเขียวคือกลุ่มเมฆฝน
จะสังเกตว่าจะค่อยเขยิบเข้ามาแทนที่
นั่นหมายความว่าความชื้นก็จะค่อยเข้ามา
แทนที่กลุ่มความเย็นที่ก่อนหน้านี้
มีบทบาทกับทางบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
ดังนั้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานหลังจากนี้

แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงจะมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน

นี่คือการคาดการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ
สีฟ้าคืออากาศเย็นที่เข้ามาปกคลุมในเมืองไทย
สังเกตว่าเข้ามาปกคลุมจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนกลาง

ซึ่งบริเวณดังกล่าวก็จะมีอากาศเย็นในช่วงเช้ากับช่วงค่ำ

คือ หนึ่งพันยี่สิบ ตรงนี้คือจุดที่มีอากาศเย็น
สังเกตว่ามาแตะถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนเท่านั้น
หลังจากนี้จะลงมาอีกนิดหน่อยนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง

แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างของภาคตะวันออก
ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวในช่วงเช้ามีอากาศเย็นเกิดขึ้น
หลังจากนั้นจะสังเกตว่ามีการถอยร่นกลับไปอย่างรวดเร็ว
แบบนี้ก็จะทำให้ความชื้นเข้ามาแทนที่ก็จะทำให้เกิดหมอกเกิดขึ้น
นี่คือการคาดการณ์การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ
สีฟ้าคือจุดที่มีอุณหภูมิต่ำลง
ส่วนพื้นที่ที่มีสีส้มคือบริเวณที่มีอากาศอุ่นขึ้นนะครับ
สังเกตว่าวันสองวันนี้อาจจะไม่เปลี่ยนแปลงมากนัก
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ตอนบนอย่างภาคเหนืออีสาน
ส่วนบริเวณตอนกลางจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างรวดเร็วนะครับ
สังเกตว่าในบางจุดบางพื้นที่อากาศจะเย็นในตอนเช้า
แล้วก็จะค่อยมีการเพิ่มขึ้นในช่วงบ่ายนะครับ
นี่คือสิ่งที่อาจจะต้องระวังก็คือการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิในช่วงเช้า
ที่มีอากาศเย็นส่วนช่วงบ่ายมีความชื้นเข้ามาปกคลุมค่อนข้างเยอะ
จะทำให้ลักษณะการเกิดหมอกค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกัน
รวมไปถึงพื้นที่สีเหลืองตรงนี้คือจุดที่ต้องเตือน
สำหรับใครที่จะออกเดินเรือนะครับบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอน
ขออภัยนะครับภาคใต้ตอนกลางถึงตอนล่างยังคงต้องเจอกับคลื่นที่มีความแรงอยู่
เฉพาะช่วงเย็นอาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ
และนี่คือสิ่งที่มาย้ำกันสำหรับการต้อนรับปีใหม่นะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ